อายุอนามเนี่ยปลาเข้าไป ยี่สิบแปด ปีแล้วนะ

คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เมื่อวันคล้ายวันเกิดของเขาเนี่ยก็ได้แท็กทีมกับครอบครัวนะคะ
บินลัดฟ้าไปเที่ยวแดนประดิบงานนี้หลายหลายคนเลยลุ้นว่าเอ๊ะหวานใจอย่างสาวจันจิเนี่ย
เขาจะมีของขวัญอะไรมาเตอร์ไพรส์หนุ่มโอ้หรือเปล่าไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
จะฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปี
ไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับพระเอกพันล้านมาริโอเมาเลอร์
หลังจากพระเอกหนุ่มโพสต์รูปคู่คุณแม่สุดที่รัก พร้อมแคปชั่นขอบคุณสุดซึ้ง
ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมพร้อมอวยพรวันเกิดเป็นจำนวนมาก
โดยมาริโอเผยว่าวันเกิดที่ผ่านมาได้ยกครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่น
แม้จะเป็นทริปสั้นๆ แต่ก็ถือเป็นของขวัญวันเกิดที่พิเศษสำหรับปีนี้
ส่วนสาวคนสนิทจันจิจันจิราแม้จะไม่ได้ควงคู่ไปฉลองวันพิเศษร่วมกัน
แต่ฝ่ายหญิงก็มีของขวัญแทนใจให้ค่ะ
วันเกิดที่ผ่านมาครับผมก็ ไปต่างประเทศครับ

ก็แต่ว่า ใช่ครับแต่ไปช่วงสั้นครับ

ใช่ครับแต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะพี่ก็ประมาณสามสิบ
วันอะไรอย่างเงี้ยความพิเศษให้ก็เป็น เป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับ

ไม่ไม่มีไม่ได้อวยพรอะไรหวาน
หลังสาวจันจิไปขึ้นเขียงพึ่งมีดหมอกรีดตาอัพสวยไกลถึงเกาหลี

โดยหนุ่มโอ้มองว่าเรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติ
ส่วนคำวิจารณ์ของชาวเน็ตบางกลุ่ม
ที่ออกอาการไม่ปลื้มหน้าใหม่ของหวานใจ

ทำกับไม่ทำอันไหนสวยกว่ากันคะ อืม
ผมว่าก็ดีที่น้องเขายอมรับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
เดี๋ยวนี้เขาปิดตาที่โรงพยาบาลหลายที่เขาก็ทำอย่างนี้